ดูเรื่องราวน่าสะพรึงน่าตกอกตกใจของ

จอดรถจักรยานยนต์จอดมอเตอร์ไซค์นี่แหละ

เขาบอกว่ามีคนบุกมาที่รถ

เธอก็ต้องรีบเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยคุณผู้ชม

เรียกว่าส่องส่องก้มเงยเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็มาหาผู้ร้าย

คืองัดออกมาเพื่อหาตัวผู้ร้าย

เพราะว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์
ก็คือนางสาวสาวลักษณ์พิสารนะคะ
เธอบอกว่าเธอจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้

ตะโกนร้องบอกนี่นี่รีบมาที่รถรีบมาที่
เพราะมีงูมาขึ้นรถค่ะ
เจ้าตัวเล็กนี่แหละคุณ
แต่ตัวเล็กเนี่ยพิษสงฆ์ไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะมันคืองูปล้องทองค่ะคุณผู้ชม
มันบุกเข้ามาที่รถคันนี้แหละเอาให้เห็นทะเบียนชัดไปเลย
จักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวดำทะเบียนขอไข่ท้อทหารกไก่ส

มันบุกเข้ามามันเลือกมาคันนี้ไม่รู้มันทำไมต้องมาคันนี้ไม่รู้เหมือนกันแหละ

มันเข้ามาที่หัวรถเลยมาฝังตัวอยู่ที่นี่
แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องแงะตรงหัวรถออก
พอหาเจ้างูเสร็จปั๊บไม่รู้ว่าประกอบคืนไหม วิ่งไปเลย

ช่วยใส่คืน
แล้วเขาก็เอางูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ต้องบอกว่าเนี่ยยังโชคดีนะที่ไม่โดนงูกัด
เพราะว่างูปล้องทองถึงแม้ว่าตัวมันจะขนาดแค่สิบนิ้ว

มันก็ถือว่าเป็นงูที่มีนิสัยดุร้าย
ถ้าหากถูกฉกถูกกัดเนี่ยก็อาจจะได้รับอันตรายได้

จะขโมยกันเหรอคุณ
ส่องกันอยู่นานใช่ไหมท้ายที่สุดก็นี่แหละ
เจอตัวการผู้ที่มาแอบในรถ

ส่วนเจ้ารถจักรยานยนต์เขาก็ประกอบคืนให้
แล้วก็มีชาวบ้านมามุงดู

แล้วก็ได้เลขทะเบียนไปพูดกันตรงเลย

งูตัวเล็กเนี่ยนะ ก็ได้ ใช่ เขาไม่ได้เกี่ยง
เรื่องขนาดน้องใบตองขอให้เป็นสิง

เนี่ยนะ วิเคราะห์กันได้ ไส้เดือนได้ไหม ไส้เดือนอยู่แถวล้อรถดิฉันบางวัน